เป็นเรื่องของมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาประสบอุบัติเหตุ

เนี่ยนะคะและทีนี้ก็มันก็จะต้องได้รับการคุ้มครองจากพรบ.

เอาพรบไปเบิกค่าใช้จ่ายได้

แต่สรุปสุดท้ายพอเธอขอเบิกเนี่ยมันเบิกไม่ได้
ค่ะเพราะว่าพรบที่ไปทำมันเป็นพรบปลอม

ก็ไม่รู้หรอกว่าที่ทำมาโดยตลอดมันของปลอม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ทำพรบเนี่ยนะคะ ไปทำในที่ที่น่าเชื่อถือได้หน่อย ครับ

นางสาววาสนาพาประจงนิติกรบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัย
จากรถจำกัดได้พานางเรนูแต้มทอง
เข้าแจ้งความที่สพบางปะกงหลังจากที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
นางเรนูขี่รถจักรยานยนต์แล้วประสบอุบัติเหตุ
เข้ารับประการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬารัฐ
ใช้สิทธิ์การรักษาจากพรบ.
ซึ่งไปพบว่ามีค่าใช้จ่ายประมาณ สามหมื่น บาทจากการรักษาเนี่ยนะคะรถล้มเนี่ยนะคะ
แต่พอจะแจ้งออกจากโรงพยาบาลกลับพบว่าพรบของรถเบิกไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเป็นเอกสารปลอมทำให้ต้องใช้ประกันสังคมแทนไปก่อน
ก่อนที่จะแจ้งประสานไปยังบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัย
จากรถจำกัดให้ทำการตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นางเรนูเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
คือมีนาคมปีที่แล้วไปต่อพรบ.
แล้วก็เอารถไปตรวจสภาพแล้วก็ต่อภาษีตามปกติเลย
ที่ร้านประกอบธุรกิจครบวงจร
ร้านนี้อยู่ที่ปากทางเข้าวัดบางเกลือตำบลบางสมัคร
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาใครได้ยินแบบนี้แล้วนะคะ
เคยไปทำที่จุดนี้อันนี้ระมัดระวังไปเช็คอีกทีด้วยนะคะ
อยู่ใกล้บ้านไงก็เลยตัดสินใจไปทำ
เสียเงินไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะทางร้านบอก
กรมทันแล้วก็เอกสารต่างเนี่ย
อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มารับ ครบ หนึ่ง สัปดาห์
เดินทางมารับกรมทันแล้วก็ป้ายทะเบียนภาษีสำเนาอะไรต่างตามปกติ
ซึ่งไม่รู้ว่าทั้งหมดที่ตัวเองได้มาเป็นเอกสารปลอม
แล้วตอนนี้ร้านนี้ปิดไปแล้วด้วยค่ะ
ไม่รู้จะไปตามยังไงเหมือนกันนะคะ
นางสาววาสนาพาประจงซึ่งเป็นนิติกรบริษัทกลาง
ครองผู้ประสบภัยจากรถเปิดเผยบอกว่าเอกสารที่กลุ่มมิจฉาชีพทำขึ้นมา
มีการปลอมแปลงบาร์โค้ดเปลี่ยนวันที่
เปลี่ยนตัวเลขรับเงินและเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์
โดยพบว่าบาร์โค้ดและตัวกรมทันเป็นของผู้ใช้อีกราย
เปลี่ยนเอกสารข้างในแล้วก็ถ่ายเอกสารมันก็ไม่เห็นแล้ว

คือทำมาอันเดียวแล้วก็ปลอมให้ลูกค้าอีกหลายคน
ฟังเสียง เจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นนิติกรจากบริษัทกลางค่ะ
ลักษณะของการปลอมแปลงในเบื้องต้น
ก็คือถ่ายมาจากฉบับจริงถ่ายเอกสารมา
แล้วก็มีการแก้ไขชื่อผู้เอาประกัน ทะเบียนรถ
แล้วก็ยอดเงินมีการแก้ไข สังเกตได้นะคะ
มันสามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นคนซื้อนะคะผู้เอาประกันเป็นใคร
ซึ่งสแกนมาแล้วพบข้อมูลไม่ตรงกัน
นางสาววาสนายังบอกเพิ่มเติมบอกว่าจะรับมอบอำนาจ
แจ้งความกับร้านดังกล่าวในข้อหาปลอมแปลงเอกสาร
ส่วนฝั่งของนางเรนูซึ่งเป็นคนที่ไปทำและได้เอกสารปลอม
ก็จะต้องแจ้งความในข้อหาช่อโกง
โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีชาวบ้านโดนหลอกหลายราย
โดยจะมีการทยอยเข้าแจ้งความอย่างต่อเนื่องค่ะ